เรื่องราวที่สืบเนื่องจากการไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

คือท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่า

เป็นตำรวจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

ไซเบอร์จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
แต่ชุดนี้จะเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย

ถ้าตำรวจไซเบอร์เราจะได้ยินข่าวเรื่องปราบพนันออนไลน์

ค่ะ แต่ว่าสำนักการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาตั้งมาอีกชุดหนึ่ง

นี่ถึงขั้นคอมมันโดต้องมาเลย

อย่างที่ท่านติดตามข่าวกันมาตลอดนะฮะ

พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี

เป็นผู้ดูแลอยู่นะฮะ
บอกว่ามันก็ขยายผลมาจากกรกฎาคมเนี่ย
ตำรวจไปปราบรามแล้วก็จับกลุ่มเจ้าของ
แล้วก็เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ได้
ก็ขยายผลต่อจนกระทั่งมาได้ผู้ต้องหาตามหมายจับอีก ยี่สิบสาม
ในยี่สิบสามเนี่ยเป็นตำรวจแปดนาย
แล้วตำรวจแปดนาย ก็เป็นโอ้โหพบว่าเป็นลูกน้องทำงานใกล้ชิดกับ
บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรมาทั้งนั้นเลย ค่ะ
วันนี้ก็เลยขอหมายค้นไปที่บ้านหลังหนึ่งที่
หลังสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะฮะ
โดยบอกชื่อเจ้าของบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของบิ๊กโจ๊กเป็นชื่อพลเรือน
แต่ทราบว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยมาอยู่ที่นี่
แล้วก็ได้ตัวหนึ่งคนอยู่แถวหน้าบ้านบิ๊กโจ๊กพอดี
นี่นะฮะ จากนั้นก็มีการเข้าไปตรวจค้นด้านในนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดตำรวจทั้งแปดนายเนี่ยถูกคุมตัวได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวไล่ดูหน่อยนะฮะแปดนายนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์ ตำแหน่งเป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรม กองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับการตมจันทบุรี พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย รองผู้บังคับการสืบสวน ตำรวจ
ภูทรภาคสี่ตำรวจสองนายนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะฮะ

ใช่ไหม พันตำรวจเอกเขมรินนี่เป็นน้องชายนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพันธมตเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐภูมิกับการตม.
จังหวัดฉะเชิงเศร้า พันธุ์ตำรวจโทคริสปริยเกต
รองภูมิกับการสืบสวนสพสำรงเหนือ พันตำรวจรีชานนท์อ่วมทร
นี่คือนายตำรวจติดตามบิ๊กโจ๊กนะฮะสิบตำรวจเอกนัทธวุฒิหวัดแวว
พบหมู่งานสายตรวจหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจร
และสิบตำรวจเอกอภิษฎคนยงพบหมู่งานป้องกันและปราบราม
สพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า แล้วก็มีประชาชนนะฮะหรือว่าพลเรือนเนี่ย
ถูกออกหมายจับสิบห้าคนนะครับ ซึ่งยังได้ไม่ครบนะฮะ นี่นะครับ
เหลืออีกหกคนที่ยังไม่ได้ตัวนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามี
พยานหลักฐานชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็บัญชีม้าต่างนะฮะที่เคยจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้เมื่อกรกฎาคม
ที่มีมินนี่อะไรด้วยนั่นใช่ไหมนะฮะคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะตำรวจทั้งแปดนายพลโนโทไตรรงค์บอกว่า
พฤติการเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับเหล่านี้แบ่งหน้าที่กันทำเนี่ยออกเป็นสี่กลุ่มความผิด
ก็คือ หนึ่ง บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์หรือว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นั่นแหละนะฮะ
จัดหาบัญชีม้าสามจัดการธุรกรรมการเงินและบัญชี
เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้าที่ไปจัดหามานี่นะฮะ
บางคนก็รับจ้างเปิดบัญชีม้าก็มีนะครับจะอยู่ในกลุ่มจัดการธุรกรรมการเงินและบัญชีนะครับ
ไปดูหน่อยนะครับปฏิบัติการตรวจคนที่บ้านบิ๊กโจ๊กวันนี้เนี่ยหกโมงเช้านะครับ
สนที่กำลังตำรวจคอมมานโดด้วยนะฮะตำรวจไซเบอร์ด้วย พร้อมกับอาวุธครบมือนะฮะ อ่านี่ครับ
มีอีกหลายชุดนะฮะรวมเป็นแปดชุดนะครับนำหมายค้นแล้วก็หมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้
เพื่อจะไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาตามหมายจับโดยหมายค้นเนี่ยคือไปขอตรวจค้นบ้านพักห้าหลัง
ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยวิภาวดีหกสิบอยู่ด้านหลังสโมสรตำรวจวิภาวดี
แต่พอเข้าไปถึงปรากฏว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊กออกมานะฮะ
นี่คือหกโมงเช้าแทบไม่ทันตั้งตัว ตกใจเลยมาในชุดนอนเลย
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็สวมถุงเท้า บิ๊กโจ๊กก็ขอดูหมายค้นนะ นี่ ค่ะ
ตอนที่มาถึงตอนแรกเนี่ยมีพลโนตรีอำนาจไตรพฤษรองผู้บัญชาการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะฮะ
ซึ่งผสมกำลังกันมาเนี่ยนะฮะที่มาอยู่ที่หน้าบ้าน
โจ๊กก็ออกมาที่หน้าบ้านที่เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะฮะ อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ
แล้วทางตำรวจก็อ่านหมายค้นให้ฟังบิ๊กโจ๊กก็แสดงท่าทีไม่พอใจ

ทีแรกก็ขอดูหมายค้นก่อนพออ่านหมายค้นสักพักนึงก็บอกให้กลับไป
แล้วบอกว่าถ้าจะตรวจค้นเนี่ยต้องให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาร่วมตรวจค้นด้วย
แล้วบิ๊กโจ๊กก็เดินกลับเข้าไปในบ้านเลยนะฮะ
คุณกลับไปเลยไปบอกให้ลูกน้องคุณออกไปผมไม่ให้ค้นนะครับ
คือถ้าจะค้นก็ได้แต่ต้องมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาร่วมตรวจค้นนะครับ
คือตอนที่ตำรวจมาถึงหน้าบ้านบิ๊กโจ๊กก็มีรถยนต์จอดอยู่สามคันนะฮะ
ก็เป็นรถที่ส่วนมาก สื่อมวลชนก็จะเห็นอยู่แล้วนะฮะ
เวลาพี่ไปทำงานตามจุดต่างต่างนะครับ

แต่เจ้าหน้าที่บอกก็ต้องทำตามหมายจับนะครับ
ก็เลยไปที่บ้านทาวน์โฮมนะซึ่งอยู่ติดกันอีกสองหลังนะครับ
ห่างจากบ้านของบิ๊กโจ๊กสักห้าสิบเมตรนะครับ
ซึ่งสองหลังนี้จะเป็นบ้านพักของนายตำรวจติดตามของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ก็จะมีรถจอดอยู่นะฮะ
นี่ฮะถ้าคือเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าจะมีอยู่ห้าหลังนะฮะที่บิ๊กโจ๊กซื้อเอาไว้นะครับ ค่ะ
จะห่างกันสักแค่ไม่กี่เมตรนะฮะ
สองหลังซ้ายมือหลังที่หนึ่งหลังที่สองตามหมายเลขที่เราเขียนเนี่ย
โจ๊กบอกว่าก็ซื้อไว้ให้กับ นายตำรวจได้พักนะฮะ

แล้วก็มีหลังตรงกลางหลังที่สามหลังที่สี่เนี่ย บิ๊กโจ๊กอยู่เอง
หลังที่ห้าก็เป็นบ้านของคุณพ่อ ของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะบ้านคุณพ่อบิ๊กโจ๊กนะครับ
นี่นะฮะ คือ บ้านทั้งสองหลังเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เป็นหลังที่มี ตำรวจติดตามบิ๊กโจ๊กอาศัยอยู่เนี่ยนะฮะ
ที่ไปเจอรถอีซูซุนะฮะห้าประตูนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะควบคุมตัว นะพันธมตรีชานนท์อ่วมทร นะครับ
ซึ่งเป็นนายตำรวจติดตามของบิ๊กโจ๊กได้ด้วยนะครับ
ตามรายงานบอกนะฮะ ว่ายังไปเจอ
สิบตำรวจเอกนัทวุฒิหวัดแววและสิบตำรวจเอกอภิษฎคนยง
แม้จะไม่ได้ทำการเข้าตรวจค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กในตอนแรกนะครับ
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอก ต้องมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาด้วยเนี่ยนะฮะ
จากนั้นนะครับอีกสองชั่วโมงต่อมาสองชั่วโมงกว่านะครับ
ก็เวลาประมาณแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจ ไซเบอร์นะครับ
ก็เดินทางมานะฮะ หรือว่าบิ๊กเจี๊ยบนะครับได้เดินทางมานะครับ ที่หน้าบ้านของบิ๊กโจ๊ก
เห็นว่าใช้เวลาคุยกันอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีกว่าค่ะ
จนกระทั่งเก้าโมงนะคะบิ๊กโจ๊กนี่แหละเป็นคนนำพาคณะของบิ๊กเจี๊ยบเดินออกจากบ้านไปตรวจค้นจุดที่ห้าซึ่งเป็นบ้านคุณพ่อของตัวเอง
ซึ่งบิ๊กโจ๊กให้ข้อมูลบอกว่าหลังนี้เป็นบ้านที่ซื้อให้กับคุณพ่อ
แต่ว่าปัจจุบันคุณพ่อเสียชีวิตแล้วก็เลยไม่ได้มีคนอาศัยอยู่
ก่อนเข้าบ้านก็มีการกดรหัสผ่านด้วย
และชุดตรวจค้นก็เข้าไปตรวจสอบในบ้านก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
โมงสิบนาทีบิ๊กโจ๊กพาชุดตรวจค้นเดินย้อนกลับมาบ้านหลังที่สามและหลังที่สี่
ซึ่งเป็นบ้านของนายตำรวจติดตามเพื่อนำตรวจค้น
ใช้เวลาตรวจค้นอยู่ไม่เกินสิบนาทีค่ะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะนำหมายค้นให้บิ๊กโจ๊กเซ็นรับทราบทั้ง ห้า จุดนะคะ
โจ๊กเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหน้าบ้านด้วย
บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเว็บไซต์พนัน
แต่ถ้าหมายจับเป็นชื่อลูกน้องเนี่ยก็ให้ดำเนินการตามกฎหมาย

ยืนยันว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองทำงานด้านการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์อย่างเดียว
ถ้าจะเกี่ยวข้องก็เกี่ยวแค่เรื่องนี้คือเรื่องของปราบราม
แต่ถ้ามีหมายจับกับหมายค้นมาก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือ ครับ
จากนั้นนะครับเก้านาฬิกาสามสิบนาทีชุดตรวจค้นก็ได้เก็บหลักฐานบางส่วน นำไปตรวจสอบนะฮะ แล้วก็เดินทางออกจากหมู่บ้าน ของบิ๊กโจ๊กไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับบิ๊ก
กลับเข้าไปในบ้านนะฮะจากนั้นก็นัดหมายสื่อมวลชน ว่าจะไปให้สัมภาษณ์ที่สโมสรตำรวจวิภาวดีตอน สิบเอ็ดนาฬิกา
ซึ่งจะมีศูนย์บัญชาการของบิ๊กโจ๊กอยู่ที่นั่นเป็น ที่ทำงานนะครับ ค่ะ
เท่ากับว่าปฏิบัติการตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กวันนี้นะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามชั่วโมงนะฮะไม่พบ
สิ่งของผิดกฎหมาย แต่สามารถควบคุมตัวตำรวจตามหมายจับได้สามนาย เป็นสามจากแปดนะครับ
โดยการตรวจค้นครั้งนี้นะครับนอกจากตำรวจชุดจับกลุ่มแล้ว ก็มีคนเห็นบิ๊กเต่านะฮะ
พลโนตรีจรูลเกียรติปานแก้วตามตำแหน่งท่านคือผู้บังคับการปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือว่าปป
ปัจจุบันก็รักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงด้วย

โหก็เพิ่งมีคดีกำนันนกใช่ไหม

นี่นะฮะมาอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
มาพร้อมกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ที่ท่านใส่ชุดลายพรางพลตรีอำนาจไตรพฤษ
ไตรพฤษนะฮะหรือว่าบิ๊กบรีสนะฮะ

ทีนี้คนก็เลยตีความไปต่างนานา
คือแหมพอเห็นตัวละครแต่ละตัวแล้ว
มันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า

สอบถามไปแล้วคือทางบิ๊กเต่าเองจะเป็นปป
หรือว่าในฐานะรักษาการผู้การทางหลวงเนี่ย

แต่เหมือนกับมาดู

เพราะมีตำรวจซื้อเยอะในหมู่บ้านนี้

ก็อาจจะเห็นผ่านไปผ่านมาอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ

ทีนี้หลังจากค้นบ้านของรองผบตรก็คือบิ๊กโจ๊กเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการก
บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยี

คือการขยายผลจากการจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์

เบื้องต้นจากการตรวจค้นไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะคะ
การตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไปดำเนินคดีได้ไหม
จริงพอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่านี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับไม่เจออะไรครับ อะจ
จริงแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยเกิดมา ค้นบ้านบิ๊กโจ๊กอะไรกันเช้าวันนี้
มันไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้นะคะ อืม เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้
เรื่องการตรวจค้นขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายของสารวัตรสัวเนี่ยค่ะ
ซึ่งถือเป็นเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ของประเทศเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า
จนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมกันเนี่ยกว่าหกสิบเอ็ดบริษัทแล้วนะคะ
สารวัตรสัวยังจำกันได้ใช่ไหมที่คุณชูวิทย์เคยออกมาแฉค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทวัศวรรษมุครสกุลตำแหน่งคือสารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการ
สังกัดกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุง
ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วด้วย
ทีนี้พอข้อมูลได้มาครบทุกมิติปุ๊บกองปราบปรามก็เปิดปฏิบัติการเลยนะคะ
ปฏิบัติการชัดดาวน์เครือข่ายสารวัสสัวค่ะ
มีพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชหรือว่าบิ๊กกล้อง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำทัพทลายเครือข่ายสารวัตรสัว
จับผู้ต้องหาได้ ห้าสิบเจ็ด ราย ยึดทรัพย์สินแล้วกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
ฮ่องกงเวียดนามแล้วก็เกาหลีนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการประสานจับตัวตามขั้นตอนกฎหมายสากลแล้ว
คดีนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์อีกหลายคดี
หนึ่งในนั้นก็คือคดีของบอสตานหรือนายพงศิริฐานราชวงศ์ศึก
ประธานทีมฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ที่ไปถูกจับกุมที่บ้านพ่อตาในจังหวัดพะเยา ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็จับกลุ่ม มินนี่นางสาวสุชานันวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
อันนี้ก็เป็นผู้ต้องหาเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
ใช่ค่ะเดือนต่อเดือนเลยนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินของมินนี่ว่าเอ๊ะ
ทำไมถึงมีเส้นทางการเงินที่โอนเข้าบัญชีลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กล่ะ
ก็เลยเชื่อมโยงมาถึงเช้าวันนี้ที่ทำให้มีการบุกตรวจค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็จับลูกน้องคนสนิทไปด้วยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวเราได้รับแชทข้อมูลจากหนึ่งในในตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอะค่ะ
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อหวังตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งในเนื้อหาแชทที่ได้รับมาเขียนเอาไว้ว่าเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรมันแกล้งกันแรง หวังแค่ จุดจุดจุด และอีกประโยคก็
คือเขียนคำว่าชั่วมาก แต่ตามรายงานชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่าพอ
ที่จับได้ก่อนหน้านี้เนี่ย พบว่ามันโอนเงินเข้าบัญชีของตำรวจค่ะ
ที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก แล้วก็พบว่าเขาก็พักอยู่แถวแถวหมู่
บ้านในซอยวิภาวดีหกสิบค่ะก็เลยขอหมายค้นไปตรวจขอหมายจับไปจับ
นะฮะก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นบ้านบิ๊กโจ๊ก บอกว่าก็ชื่อของ ค่ะ
ไม่รู้จริงว่านี่บ้านผมเขารู้กันทั้งหมู่บ้าน
ท่านเรวัตกลิ่นเกษรบอกเมื่อเช้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อกับข้าว

คงจะไปปฏิบัติการที่ไหนสักที่หนึ่ง
มาค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
นี่ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังทางบิ๊กโจ๊กหน่อยนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่ถูกค้นบ้านเมื่อช่วงเช้านะครับ
คือความจริงที่หน้าบ้านช่วงสายท่านใกล้สัมภาษณ์อยู่นิดนึง
แต่ก็บอกนักข่าวว่าเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเนี่ยไปเจอกันที่สโมสรตำรวจกันแล้วกัน
โอ้ทีนี้ให้สัมภาษณ์ละเอียดยิบเลยค่ะนะนักข่าวก็ถามละเอียดยิบเลยนะฮะ
โจ๊กออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าเอาเรื่องการ ดูหมายค้นก่อนนะ
คือจากการดูหมายค้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกไม่มีชื่อของตัวเองเลย
เข้าใจว่าเนี่ยคือการขอหมายค้นแบบเป็นการหลอกสาร
เป็นการขอหมายค้นที่ไม่สุจริต
เพราะการขอหมายค้นเนี่ยเป็นการขอหมายค้นเพียงแค่บ้านเลขที่
ไม่ได้บอกสารว่าเป็นบ้านที่ใครอยู่อะไรยังไง

ค่ะ ทั้งทั้งที่ตนเองก็อยู่บ้านนี้มาตลอดใครใครก็รู้ว่าตนเองเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
แต่การมาค้นบ้านเนี่ย นายตำรวจระดับสูงเนี่ย
ต้องมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาเข้าร่วมตรวจค้นด้วย
สุดท้ายเมื่อมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก็ให้ตรวจค้น และไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ขอยืนยันว่าไม่มีเส้นทางการเงิน สักเส้นหนึ่งที่จะสาวมาถึงตน
แต่ไปขอหมายสารเพื่อจะค้นบ้าน
โดยขณะนี้ได้ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาตรวจสอบแล้วถ้ามีความผิด
จะไล่ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ทำให้ตนเองเสียชื่อเสียง
ใครค้นบ้านผมโดยมิชอบผมก็ต้องดำเนินคดีอาญา
ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะใครไปขอหมาย แล้วไปหล่อสาร
ก็ต้องไปดูว่าทำโดยสุจริตหรือเปล่า
ไม่เชื่อท่านลองไปถามศาลดินะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษฐ์
การทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บรรทอนการการทำงาน

ขณะเดียวกันนะครับพลหน่วยสุรเชษฐ์บอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยทำคดีมาเยอะทั้งคดีกำนันนก
หรือว่าคดีเรียกเงินสี่สิบล้านของแก๊งพนันออนไลน์
ถ้ายังจำได้เป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมา
ค่ะ นะ ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอแรงกระแทกอยู่แล้ว
ส่วนตำรวจทั้งหมดที่ถูกออกหมายจับ
โจ๊กบอกว่ายอมรับว่าเป็นลูกน้องคนสนิท

ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ฟังคำชี้แจง
ว่าเขาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันจริงหรือไม่อย่างไร
ต้องรอเขาไปดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนอยู่
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อมั่นว่ามั่นใจในตัวลูกน้อง

ถ้าผลการสืบสวนสอบสวนออกมาพบว่ามีความผิด
มีเส้นทางการเงินเกี่ยวกับเว็บพนันจริง

แต่ขอยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ถ้าจะเกี่ยวข้องก็คือการปราบรามเท่านั้น

โจ๊กบอกว่ามองว่ามัน
ไม่เกินเรื่องการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะเร็วนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
เรื่องไหนมาแรงที่สุดในวงการตำรวจ

หลังจากนี้จะไม่อยู่นิ่งเฉย
แต่ไม่ใช่การเช็คบินย้อนหลัง
เป็นเพียงการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

เรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบ

นิสัยของผมเนี่ยมันเป็นนักสู้อยู่แล้ว ท่านเชื่อไหมว่า
คือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะ
การเมืองภายในตรนะครับเอาท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบได้โดยที่ไม่มีความผิด อ่าผมผมให้ท่านดูอย่างนี้ก่อนผมไม่ได้เช็คบิลหรอกแต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับนะเออนะครับผมผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครใครใครค้นบ้านผมโดยมิชอบ
แต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
แต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่าไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้น
ที่มาถึงผม นะครับ
มีคน ไปจ่ายค่าไฟให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีเงินในบัญชีมีชื่อคนอื่น
โอนเงินไปจ่ายค่าไฟอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
เรื่องนี้นะฮะบิ๊กโจ๊กบอกว่าคนจ่ายค่าไฟก็คือลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
เป็นคนโอนเงินให้ลูกน้องเนี่ยเอาไปจ่ายค่าไฟค่าไฟก็หมื่นกว่าบาท
แต่ไม่ได้หมายความว่าไปจ่ายค่าไฟหรือว่าเจ้าของเว็บพนันจ่ายค่าไฟอะไรให้นะ
มันมีเส้นทางทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาที่นี่เลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีเงินมาห้าล้านสิบล้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลย
แค่โอนเงินให้ลูกน้องเนี่ยไปจ่ายค่าไฟคนก็แบบไปตีความว่า
มีการเชื่อมโยงกันกับเว็บพนันออนไลน์ นะ แล้วก็เมื่อช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับวันนี้นะฮะ
พลเอกสุรเชษนะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกับชุดทำงานนะฮะ
ในการปฏิบัติหน้าที่ตามงานปกติต่างจากนั้นก็เดินทางไปประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาอะไรสำหรับตัวเองนะครับจึงยังไม่ต้องชี้แจงอะไรไม่ต้องต่อสู้คดีอะไร
และขณะนี้ทราบแล้วว่าใครเป็นคนสั่งการ บอกบิ๊กโจ๊กบอกทราบแล้ว นะ ทราบแล้วด้วย
ซึ่งกำลังใจในการทำงานตอนนี้ยังดีอยู่นะฮะทุกคดีที่มีอยู่ต้องทำต่อและต้องทำให้เสร็จ
ตราบใดก็ตามที่ยังรับผิดชอบอยู่ต้องทำให้เสร็จส่วนลูกน้องที่ถูกดำเนินคดีก็ต้องไปต่อสู้คดี
ได้บอกกับทุกคนที่โดนดำเนินคดีว่าให้เข้ามอบตัว ถ้าไม่ให้ประกันตัวที่โรงพักก็ไปประกันตัวที่ศาล
ถ้าสารไม่ให้ประกันตัว ก็ให้ไปที่เรือนจำแล้วก็ไปว่ากันในขั้นตอนต่อไป
จากนั้นบิ๊กโจ๊กวันนี้ก็พูดถึงคติของนักเรียนในร้อยตำรวจบางช่วงบางตอนออกมานะฮะ นี่ฮะ
บอกอดทนต่อความเจ็บใจ และไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล
บิ๊กโจ๊กบอกนี่คือคติของนักเรียนในร้อยตำรวจ ส่วนเรื่องตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ ค่ะ
กันยายนที่จะถึงนี้อีกสองวันใช่ไหม เดี๋ยวจะมีประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะฮะ
ซึ่งนายกเป็นประธานจะเคาะกันว่าใครจะมาเป็นพบตรคนต่อไปนะฮะ
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นแคนดิเดตสำคัญนะฮะ
เป็นเบอร์สองนะอาวุโสลำดับสอง ในรองพบตรสี่คน
และเบอร์หนึ่งเขาก็ยังอยู่ไม่คิดไปล้ำหน้าอยู่แล้ว
ไหนดูซิมีใครบ้างสี่ท่านที่บิ๊กโจ๊กบอก
แล้วบอกเบอร์หนึ่งยังอยู่ไม่คิดล้ำหน้าอยู่แล้ว
โจ๊กบอกว่าพรบตำรวจเนี่ยเขียนไว้ชัดอยู่แล้ว
ว่าต้องดูที่ลำดับความอาวุโสและผลงาน
โดยขอบอกตามตรงว่าสนุกกับการทำงาน
ส่วนจะได้เป็นผบตรหรือไม่นั้นเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี
และตัวชี้วัดคือประชาชน
นี่นะฮะเบอร์หนึ่งอาวุโสสูงสุด
คือพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
ขึ้นเป็นรองพบตรเมื่อปีสองห้า

บิ๊กโจ๊กบอกไม่คิดไปล้ำหน้าอยู่แล้ว
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องดูที่ลำดับความอาวุโสและผลงาน
ส่วนการถูกตรวจสอบณขณะนี้
ใครมีหน้าที่ที่ทำหน้าที่ไม่ชอบ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไป
มันก็มีอยู่สองหลักก็คือหลักอาวุโสใช่ไหมครับหลักอาวุโสนำเนี่ยผมไม่ได้อาวุโสนะครับผมตื่นเช้ามาเนี่ย
หรือไม่ผบเนี่ยเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะเป็นเรื่องของ
ครับนะเราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดส่วนในเรื่อง

ตรวจสอบก็ต้องทำไปนะครับนะแต่
ว่าถ้าใครทำโดยมิชอบก็ต้องรับผิดชอบใน
เรื่องนี้ต้องแล้วแต่ผู้บังคับบัญชา แต่ถ้าจะย้ายไปนั่งตำแหน่งไหนมันก็ต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจด้วย
ฟังความเห็นจากทางนักกฎหมายจากทางอายการหน่อยนะครับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอายการอาวุโสฝ่ายสืบสวนสอบสวนและการศึกษา
ของสำนักงานอายการสูงสุด คำถามคือเอ๊ะทำไมต้องถามอาจารย์ปรเมศ ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆเนี่ยออกมาให้ความรู้แล้วก็แง่มุมเรื่องกฎหมายตั้งแต่คดีกำนันนกใหม่
ค่ะ ก็จะเห็นการทำงานไล่เลียงมาเลย
โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กที่เข้ามาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
จนกระทั่งมีการโอนย้ายสำนวนคดีไปยังกองปราบ
ขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางเช้าวันนี้อาจารย์ปรเมฆโพสต์เลยนะ
ค่ะว่ายังไงคะ พอมีข่าวเรื่องบิ๊กโจ๊กถูกค้นบ้านเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีโพสต์อาจารย์ปรเมฆเนี่ยเอามาให้ดูหน่อยนะฮะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าการออกหมายค้นบ้านของ บิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นเรื่องไม่ปกติ นะฮะ
เท่าที่ดูเนี่ยพบว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กเลย
เพราะเท่าที่สังเกตยังไม่เห็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับอยู่ในบ้านที่ตรวจค้น

ที่บ้านก็มีแต่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเท่านั้น
ทำไมไม่ใช้วิธีการเรียกตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มารายงานตัว
แล้วถ้าผิดจริงก็ออกหมายจับ
ส่วนการออกหมายค้นค้นได้
แต่ในกรณีที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงแบบนี้เนี่ย

ปังมากนะคะโพสต์นี้อะ
บอกถ้าไม่มีการอัตวินิบาตกรรมของใครบางคน
โจ๊กคงสืบและสอบต่อไปจนได้ ว่าตัวใหญ่ที่รับสวยปลายทางคือ

นี่คือเกมแย่งชิงอำนาจชัด
อัตวินิบาตกรรมก็คือการฆ่าตัวตาย
นักข่าวก็เลยต้องไปหาอาจารย์ปรเมฆไง

พอบิ๊กโจ๊กก็อย่างคดีกำนันนกก็มีตำรวจหลายคนใช่ไหม อ่าหก ค่ะ
คนที่ไปช่วยเหลือกำนันนกกับหน่องท่าผาอย่างนี้
สิ่งที่บิ๊กโจ๊กทำตอนคุมคดีก็คือ
เรียกตำรวจเหล่านั้นให้มาพบมาชี้แจง
หรือว่าตำรวจที่เล่าเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็เรียกให้มาชี้แจง
แล้ว ก็ต้องมี หมายจับ อยู่ ในมือนะฮะทีนี้วันนี้ถ้าจะจับลูกน้องของโจ๊กแล้วผมคิดว่า

ตอนที่โจ๊กเขาทำเนี่ยเขาจะเรียกตำรวจเหล่านั้นมา

นี่คือคือมาตรฐานไงทีนี้วันนี้ถ้าจะจับลูกน้องของโจ๊กเนี่ย
ผมคิดว่าบอกโจ๊กเอาลูกน้องมาสิ มันก็ไม่ต้องไปค้นไง
แม้กระทั่งเรื่องร้อยสี่สิบล้านเราก็เห็นใช่ไหมเขาก็เรียกมาพบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ทีนี้ผมในความเห็นผมและความเห็นของชาวบ้านทั่วไป
ถ้าฟังอย่างที่ตำรวจแถลงก็โอเคเข้าใจได้ว่าคุณต้องการจับ ออกหมายค้นไปตรงนั้น
แต่เอาคอมมานโดไปเนี่ยแล้วมันเป็นการ มันเหมือนกับเป็นการสร้างกระแสข่าว

มีทนายตั้มมีบิ๊กโจ๊กและเอ๊ผู้หญิงคนนั้น
คือวันนี้พอตำรวจเขาบอกว่าที่ออกหมายจับ
รวมทั้งตำรวจแปดนายเนี่ย ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือมินนี่ คนก็เลยเอ้า ใช่ค่ะ จำได้ไงว่าเอ๊ะ
ทนายตั้มเคยโพสต์บิ๊กโจ๊กเคยร้องเพลงกับมินนี่ เนี่ยยืนเรียงกันสามคนเรียงกันอยู่เลย
คือมันยังไงแบบไหนยังไงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งคู่คือทนายตั้มและบิ๊กโจ๊กออกมาพูดแล้วนะคะ
ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะแล้วก็เตือนคนที่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแชร์เข้าไปพูดต่อถึงเรื่องนี้ด้วยว่า
คุณจะพูดอะไรคุณคิดดีก่อนคุณระวังคำพูดคุณด้วยลองดูคลิปก่อน
ถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้ หัวใจที่ซนเหมือนเด็ก ไม่ทันได้ใบขับขี่
นี่เป็นคลิปที่ทนายตั้มนะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเคยโพสต์ไว้ใน ไอ จี Story ของตัวเอง
เป็นบรรยากาศขณะที่คนเสื้อสีขาวนั่นก็คือบิ๊กโจ๊กนะคะ
คนตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตรกำลังร้องเพลงฝากเลี้ยง

ถ้าคลิปนี้ที่เซลฟี่อยู่เนี่ยใช่ไหม
อันนี้จะเป็นคลิปที่ทนายตั้มลงแล้วก็ เอาเพลงเนี่ยมาใส่

เป็นเพลงฝากเลี้ยงของคุณเจเจตรินเนี่ยมาใส่

อ่าแต่ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้ร้องเพลงนี้นะ

อันนี้ร้องเพลงด้วยกัน

เพลงมหาลัยวัวชนของวงพัทธลุง

ทีนี้พอคนย้อนไปเห็นก็เลยตีความกันใหญ่อย่างนี้หรอ
ค่ะคือมินนี่ถูกจับไป

เพิ่งจะถูกตำรวจชุด พี ซี ที จับกุมไป ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ครับ

ทั้งสองคลิปเนี่ยถูกเอามาแชร์บนโลกออนไลน์นะคะ
คนก็เลยวิภาควิจารณ์เลยค่ะว่าอุ้ยคือมันยังไงอะ
มันเขารู้จักกันเหรอ?

หรือเขารู้จักกันขนาดไหน
ถึงขั้นที่เขามายืนร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกันแบบนี้
ซึ่งแหม่อย่างที่บอกพอเช้ามีข่าวว่าบิ๊กโจ๊กถูกค้นบ้านเอี่ยวพนันออนไลน์ใช่ไหม

คลิปนี้ก็ถูกปล่อยออกมาอีกคนก็เลยยิ่งว่ามันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเหรอหรือยังไง
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้นี้พี่อุ๋ยเล่าไปว่าบิ๊กโจ๊กออกมาชี้แจงหลังจากที่เข้าไปที่สโมสรตำรวจแล้วอะค่ะ

ก็ชี้แจงหลายประเด็นรวมถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไม่ได้สนิทด้วย
ปาร์ตี้นั้นไปงานเลี้ยงขอบคุณลูกน้องที่มาช่วยงานศพคุณพ่อเมื่อปีที่แล้ว
แล้วลูกน้องก็เชิญบุคคลภายนอกมาร่วมงานด้วย
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะกลายมาเป็นผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินและเว็บพนันออนไลน์
ทีนี้พอมินนี่คนที่ถูกจับเนี่ยเอาจริงบิ๊กโจ๊กบอก
ผมคิดตั้งแต่วันที่เขาถูกจับแล้วว่า ว่า
เดี๋ยวมันจะต้องมีคนขุดคลิปนี้มาดิสเครดิตแน่ นะครับนะเป็นการขอ วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยง

ศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะ เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับ
แต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้น
ก็พยายามจะติดต่อขอสัมภาษณ์ทนายตั้มเจ้าของคลิปที่ลงใน ไอ จี Story นะคะ ตอนแรกเลยค่ะบอกว่าจะให้สัมภาษณ์ช่วงบ่ายวันนี้ แต่แล้วก็ เหมือนกับไม่สะดวกแล้ว ก็ เลยไม่ได้ให้ สัมภาษณ์ แต่มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าวันนี้คดีนายปริน รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถูกศาลอาญอ่าก็ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แล้วากรุงเทพใต้จำคุกเพิ่มอีกสองปีโดยไม่รอลงอาญาในคดีเกี่ยวกับเพศ
ซึ่งสารให้นับโทษต่อจากคดีก่อนหน้านี้
ตอนนี้นายปรินโดนโทษจำคุกรวมทั้งหมด สี่ ปี แปด เดือนแล้วครับ
แต่ที่ต้องไฮไลท์คือข้อความนี้นะคะ
ในส่วนคดีที่เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ไม่เกี่ยวกับผม
และผมยินดีให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบครับ
ส่วนใครที่โยงมั่วก็ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองกันด้วยนะครับ
นี่ค่ะคือเตือนแล้วนะ
ก็ทนายตั้มบอกไม่เกี่ยว
โจ๊กบอกไม่รู้จักค่ะ

แต่ว่ามันถ้าเรื่องของมินนี่เนี่ยมันมีอีกภาพหนึ่ง
เป็นภาพนิ่งใช่ไหมคะ อ่านี่

ส่วนที่นั่งอยู่ใกล้กันอย่างใกล้ชิดเนี่ย
เหมือนมีมือโอบเอวอยู่เนี่ยนะฮะ
นี่คือหนึ่งในแปดตำรวจที่ถูกออกหมายจับในวันนี้นะ

พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยค่ะตำแหน่งคือรองผู้บังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ ทีนี้คนก็แหมมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ในลักษณะแบบนี้นะฮะ คือประเด็นนี้เนี่ย
ทางพันตรวจเอกภาคภูมิยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามนะฮะ
แต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยวันนี้นักข่าวก็ถาม เพราะเป็นลูกน้องท่านไงใช่ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะ ว่าเอาละท่าน ท่านบอกอะไรนะก็ไม่รู้ว่านั้นมีเป็นงาน
เป็นงานเลี้ยงลูกน้องที่เคยมาช่วยงานศพคุณพ่อเมื่อปีที่แล้ว
เขาจะพาใครมาบ้างก็ไม่รู้หรอก เพราะบิ๊กโจ๊กก็ ไม่รู้เลย
ใครเข้ามาใกล้ชิดอะไรก็ ไม่ได้ถือตัวอะไรอยู่แล้ว
ซึ่งดูจากท่าทีการร้องเพลงเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กก็มองเนื้อเพลง
อะไรขนาดนั้น อ่า ไม่ได้สนิทสนมเป็นพิเศษ แต่นักข่าวก็เลยถามว่า
แต่ลูกน้องท่านล่ะลูกน้องท่านวันนี้ถูกออกหมายจับด้วย

ภาคภูมิอะ อ่าเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าแล้วภาพนี้ล่ะ
คงจะบอกว่าไม่รู้จักหมายถึงในเคสของพันตรวจเอกภาคภูมิจะบอกว่าไม่รู้จักนี่
คงจะยากหน่อยแล้วล่ะ แล้วมาถูกออกหมายจับในคดีที่เกี่ยวข้องกับ
การขยายผลจากเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่อีก บิ๊กโจ๊กว่าอย่างไรลองฟังนะฮะ อ่า
อันนี้ ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเฮ้ย ลูกน้องก็ต้องไปตอบให้ได้ว่า
คุณเสนียเขาเนี่ยคุณเกี่ยวพันกับเขาแค่ไหนใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องต้องไปตอบคืออย่างนี้เราไม่มีสิทธิ์จะรับรู้หรอกว่า
ลูกน้องเราไปทำอะไรมาบ้างถูกไหมครับแต่ว่าถ้าลูกน้องเราทำไม่ดี
ก็ต้องดำเนินคดี นะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องยืนตัวตรงนะ
ต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้องนะครับคือคือถ้าลูกน้อง
นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนะนิ้วไหนร้ายก็ต้องเอาทิ้งไปนะครับ
มันก็มีแค่นี้ ขณะเดียวกันนะครับมีคนเข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก ของพันตำรวจเอกภาคภูมินะฮะ
หลังจากเข้าไปทำงานในชุดสืบสวนของบิ๊กโจ๊กนะครับในคดีกำนันนกอ่า
กำนันนกเนี่ยโอ้โหไปจัดงานเลี้ยงที่บ้านท่านจำกันได้อยู่แล้ว
หกกันยายนเนี่ยยิงตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง
ตำรวจที่เสียชีวิตก็คือสารวัตรสิวนะฮะคือถ้าย้อนไปเนี่ยในเรื่องนี้
พันธบทภาคภูมิเคยเข้ามาทำคดีนะฮะเป็นชุดของบิ๊กโจ๊ก
เคยโพสต์ข้อความนี้เอาไว้เมื่อสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
ในเฟซบุ๊คของตัวเองบอกว่าคดีกำนันนกเป็นคดีที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ให้เป็นหนึ่งในทีมสืบสวนเพื่อหาหลักฐานพิสูจน์ความจริง
แต่สิ่งที่ได้ทำแต่สิ่งที่ได้ทำให้สะเทือนใจเสียใจและหดหู่
ที่ตำรวจดีต้องเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บต้องตกเป็นผู้ต้องหา
บางคนเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันต้องได้รับผลกระทบจากคดีนี้
พันโดยภาคภูมิวันนั้นยังโพสต์บอกว่าในการทำงานตลอดชีวิตรัชการที่ผ่านมา
ผมจะยึดถือเสมอว่าต้องแสวงหาพยานหลักฐาน
เพื่อยืนยันตัวผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษ
แต่สิ่งที่ต้องทำคู่กันไปก็คือต้องค้นหาพยานหลักฐาน
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนที่เกี่ยวข้องในคดี
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม แล้วก็บอกว่าการสืบสวนในคดีนี้
แม้จะลำบากใจผมคิดว่าการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ซื่อสัตว์ต่อวิชาชีพเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเท่านั้น
จึงจะรักษาองค์กรและศักดิ์ศรีของตำรวจ
ให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี
เป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนนี่นะฮะ
คือตอนนั้นต้องต้องไล่ตรวจสอบนอกจากเรื่องตำรวจหกนายที่ไป
ช่วยกำนันนกกับทางหนองท่าผาเนี่ย
จะมีตำรวจอีกหลายนายที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
หรือว่าไม่ช่วยเหลือคนเจ็บอะไรในงานเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งพันเอกภาคภูมิเคยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะฮะ
อืมอะทีนี้ดูประเด็นต่อเนื่องกันนิดนึงนะคะ

นายความใช่ไหม ค่ะ
ทนายความบอกว่า คุณสุภชัยทิพย์สิทธิ์ทนายความของพันตำรวจเอกภาคภูมิและพันตำรวจเอกเขมรินนะครับ
วันนี้เดินทางมาเพื่อร่วมฟังการสอบปากคำนะฮะ
บอกว่าตำรวจทั้งสองนายนี่เป็นสองพี่น้องนะครับ
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ให้การที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ
ส่วนเรื่องที่ถูกค้นบ้านตำรวจทั้งสองคนไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด
และทั้งสองคนได้เดินทางมามอบตัวด้วยตัวเองเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ล่าสุดศาลได้อนุมัติให้ประกันตัวพันตำรวจเอกเขมรินและพันตำรวจเอกภาคภูมิแล้วนะครับ
ด้วยวงเงิน หนึ่งแสนบาท
ส่วนเรื่องการฟ้องกลับทนายความบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับตำรวจทั้งสองนาย
และในฐานะทนายความก็เชื่อมั่นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอ
ในการพิสูจน์ว่าลูกความไม่ได้ทำความผิด
ทีนี้เรื่องภาพนะฮะภาพที่พันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยไปถ่ายภาพอย่างใกล้ชิด
กับมินนี่เจ้าของเว็บพนันที่ถูกจับไปเมื่อสองเดือนก่อน
ทนายความของพันตำรวจภาคภูมิบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีรายละเอียด
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยมาชี้แจงนะทนายความยังไม่มีข้อมูล
แต่ก็มองว่าคดีนี้เนี่ยมันถูกมองว่าเป็นเกมการเมืองของตำรวจหรือเปล่า
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของทั้งสองคนนะครับแล้วก็ก็เดินทาง มารับทราบข้อกล่าวหานะครับมามอบตัว นะครับ
การมาพบด้วย มาพบด้วยตัวเองครับ ให้การปฏิเสธครับเพราะว่ายืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ครับ ทั้งคู่ยอมรับสารภาพหรือปฏิเสธ
จะมีการแจ้งฟ้องกลับไหมคะกับที่โดน นี่เดี๋ยวต้องรอดูทางเจ้าตัว มีปรึกษาเราเรื่องนี้ไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนี้ครับ